พอเห็นคุณหญิงรัฐานึกถึงอีกคนนึงเลย
เกรสการกล้าวเขาทำพิธีกร

เขาดาวน์นับวันรอกันไปแล้วนะคุณผู้ชมนะ
ส่วนอีกหนึ่งสาวเนี่ยเกรสการกล้าวของเราก็
สวยแซ่บแล้วก็ happy in love ไม่แพ้กันเลย
ก่อนหน้านี้เนี่ยไม่กี่วันเองอวดความหวานกับแฟนนุ่มไปนะครับ

ชาวโซเชียลก็ตะลึงในความหล่อโปรไฟล์รถของไฮโซนิกกันไปแล้วค่ะ
พยายามหาวาฟกันสุดฤทธิเนาะว่าเขาเป็นใคร

เพราะว่าหนุ่มนิกเนี่ยเขาขี้เขิน

โพสต์ภาพคู่ฉ่ำลงไอจีกันไปเลย
แล้วก็ติดแฮชแท็กว่าลงเป็นพิธี

ตอนวาเลนไทยหลายคนก็ลุ้นว่าคู่นี้เขาจะมีรูปอะไรยังไงไหม
ในวงการก็แซวกันสนั่นเลย

หน้าคล้ายกันมากนะคู่นี้

มีคนคุยแหละฉันไม่อยากจะแบบเมาส์ไป
เอาเป็นว่าอยากรู้ทั้งหมดนะคะ ติดตามได้ในจัดแจนเย็นวิภา